แถวชัยภูมิตอนนี้เขาโทรกริ้งกร้างไปถึงอีกปั๊มหนึ่งแล้วนะ
บอกระวังด้วยอาจจะมีรถมาเติมน้ำมันแล้วไม่จ่ายตังค์
จะเป็นเหตุการณ์เหมือนในปั๊มของเรานะฮะ
อื่นถ้าเจอนะช่วยแจ้งเบาะแสกันหน่อยนะครับ

คุณผู้ชมมาดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปั๊มกันนะฮะ
ไปทางเชฟพุ่มตัดตน อ๋อ มันวนออกเลยอะ มันวนกลับไปเลย ครับ มันเก็บป้ายเองเลยเหรอ แม่นเอาป้ายไปไว้หลังรถเองเลยให้บัตรเครดิตแล้วก็เอาป้ายไปไว้หลังรถ แล้วก็ขับออกไปเลย เนี่ยไปเลย แล้วก็ไปเลยบอกเพื่อนเพื่อนมากันจากคนน่ะ มาสองครับ

นี่ผู้ชายผู้หญิง ผู้ชายสอง อ๋อผู้ชาย.
สองเลย ครับ

เมา เฮ้ยทำไมใส่เสื้อกั๊ก
นี่แหละฮะถ้าดูเผินก็เหมือนจะจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วนะคุณนะ
แต่สิ่งที่จ่ายไปหรือบัตรที่จ่ายไปมันใช้ไม่ได้นะครับ
แล้วก็เจ้าของรถคันนี้ก็ยังขโมยป้ายของปั๊มไปด้วยคุณ
นี่ขนาดว่าพนักงานก็รอบครอบแล้วนะคุณนะ
เอาป้ายมาตั้งไว้หน้ากระโปรงรถเวลาเติมก็จับรถไว้ด้วยนะฮะ
แล้วก็เดินอ้อมไปเพื่อจะเก็บเงินจากลูกค้า
แต่ปรากฏว่าลูกค้าก่อเหตุแบบนี้หนีไปเลยนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนสายนะฮะสักสิบโมงยี่สิบ
ผู้ชายสองคนขับรถกระบะยี่ห้อนิสสันนาวาร่าสีขาวเทาคันนี้มา
ป้ายทะเบียนบ่อใบไม้ยอยักษ์สี่เก้าห้าหนึ่งชัยภูมินะครับ
ก็มาเติมน้ำมันที่ปั๊มน้ำมันแห่งนี้ปตทรอบเมือง
บ้านหมอดินแดงที่ตำบลรอบเมืองอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมินะครับ
ก็พอเติมกันเสร็จสับแล้วเด็กปั๊มเขาก็มาเพื่อที่จะมาเก็บเงิน
ทีนี้คนขับรถยื่นบัตรอะไรให้สักอย่าง
น่าจะเป็นบัตรเหมือนบัตรเครดิตนั่นแหละให้พนักงานปั๊ม
ระหว่างพนักงานกำลังไปรูดบัตรเครดิตแม่ผู้ชายคนนี้หยิบป้ายเลย
อันนี้รักทรัพย์ด้วยไหมเนี่ยนะฮะเอาใส่รถตัวเอง
แล้วก็ขับรถออกไปจากปั๊มหน้าตาเฉยเลยนะครับ
เขาไม่ได้มีท่าทีรีบร้อนเลยนะคือค่อยเอาป้ายไปหย่อนท้ายกระบะ
แล้วค่อยปิดประตูขับออกไปแบบช้าแบบนี้
แต่ทีนี้ไปพุ่งหน้าปั๊มไงคุณหนีนะครับ
พนักงานเก็บก็งงอยู่เหมือนกันกับเหตุการณ์นี้
ทีมข่าวของเราก็ไปพูดคุยกับพนักงานของปั๊มนะครับ
ก็คือนายปริญญามืดขุนทศเล่าให้ฟังบอกว่า
ชายคนขับกระบะบอกให้เติมน้ำมันเต็มถังเลยเต็มถังเลยน้อง
เต็มถังมันก็ต้อง สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทคุณ

ทีนี้ถึงช่วงเวลาเดินไปเก็บเงินเนี่ย
ชายคนขับกระบะก็ยื่นเป็นบัตรเครดิตนี่แหละครับ
ยื่นให้แล้วทีนี้ก็ตามคลิปเลย

ทีนี้ตัวเด็กปั๊มนะก็รีบขี่รถจักรยานยนต์ตามไป

เข้าแจ้งความกับตำรวจสพเมืองชายภูมิ
แล้วถามว่าบัตรที่ยื่นให้มันรูดได้ไหม

ทีนี้เงินก็ไม่ได้โดนชักดาบไปนะครับ
ด้านร้อยตำรวจโทยิงพิมพิชามีทองหลาง

ชาวตำบลนาฝ่ายอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิ

หาตัวชายคนขับกระบะมาดำเนินคดี

อีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นที่เพชรบูรณ์ลักษณะคล้ายกับที่ชัยภูมิเลย
ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งโพสต์ลงในเพจคนรักนาเฉลียงเพชรบูรณ์
เข้ามาเติมน้ำมันที่ปั๊มพรมงคลสองบ้านยางงามหมู่เก้าตำบลยางงามอำเภอหนองไผ่ของเพชรบูรณ์
เป็นเงินถึง หนึ่งพันสี่ร้อย บาท แล้วชายคนขับรถยนต์บอกพนักงานว่าจะโอนจ่าย
พอพนักงานนะเขาเดินไปเอาเลขบัญชีมาจากเคาน์เตอร์กำลังจะเดินมาให้
ปรากฏว่าคนขับรถคันนี้ขึ้นรถขับหลบหนีไปเลย
ไปทางอำเภอเมืองเพชรบูรณ์นี่คุณเมื่อกี้คุณส่องทะเบียนไหมเห็นชัดไหม
เหมือนกับกไก่คอควายแล้วมันมีเลขหนึ่งหรืออะไรคือป้ายทะเบียนมันก็ดูจางอะค่ะ
คือพอจะเห็นอยู่บ้างนะ และทีนี้ครับก็มีคนขี่รถจักรยานยนต์ที่เห็นเหตุการณ์
เขาก็ขี่ไล่ตามไปแต่ไม่ทันเพราะรถเก๋งคันนี้เร่งเครื่องบึ้นหนีไปเลยนะครับ
และทีนี้เจ้าของปั๊มน้ำมันก็ไปแจ้งความกับตำรวจสภ.นาเฉลียงไว้แล้ว
เพื่อจะตามตัวชายคนขับรถยนต์มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะฮะ
เติมน้ำมันแล้วก็ชักดาบแบบนี้ไม่ไหวนะ